ช่วงนี้ชมข่าวกันต่อค่ะคุณผู้ชมในช่วงนี้นอกจากจะต้องระมัดระวัง
เรื่องของโรคระบาดแล้วสภาพอากาศก็ต้องจับตามองด้วยนะคะ
เพราะว่าฝนที่ตกหนักไม่หยุดตลอดสัปดาห์คุณผู้ชมค่ะ
ส่งผลให้ตอนนี้แม่น้ำเมยล้นตลิ่งแล้วก็เข้าท่วมตลาดริมเมยนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าที่นั่นต้องเร่งขนของหนีน้ำกันแล้ว
มาแล้วนะคะอุทธกภัยนะคะคุณผู้ชม
ในพื้นที่ห้าอำเภอตามแนวชายแดนจังหวัดตากเนี่ยนะคะ
ทำให้เมื่อเช้านี้ค่ะแม่น้ำเมยซึ่งเป็นแม่น้ำที่กั้นแนวพรมแดนไทยเมียนมา
ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ
จุดตรวจวัดระดับน้ำที่เชิงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งบ้านริมเมยเนี่ย
น้ำล้นตลิ่งแล้วก็ท่วมนะคะเกาะกลางแม่น้ำเมย
ประชาชนในเกาะนี้ต้องว่ายน้ำมารวมกันที่ขอบรั้วชายแดนฝั่งอำเภอแม่สอด
คุณผู้ชมนี่เป็นภาพเมื่อช่วงเช้านี้เลยนะคะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยว่ายน้ำมาส่วนหนึ่งก็ต้องขึ้นเรือหางยาว
ฝ่ากระแสน้ำเชี่ยวกรากกลับไปยังจังหวัดเมียวดีทางฝั่งเมียนมานะคะ
ขณะเดียวกันนี่เป็นภาพที่ตลาดริมเมยค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นตลาดการค้าชายแดนที่สำคัญนะคะ
ปรากฏว่าน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรนะคะ
ทหารเจ้าหน้าที่อาสาของอำเภอแม่สอดพ่อค้าแม่ค้า
ต้องช่วยกันขนย้ายของมีค่าเก็บเอาไว้ในซุ้มขายของที่กำลังจะจมน้ำต้องเอาออกมานะคะ
การขนย้ายก็ยากลำบากค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าน้ำท่วมสูงด้วย
ไหลแรงด้วยนะคะแล้วก็ต้องย้ายของแข่งกับเวลาเพราะว่าน้ำเนี่ยสูงขึ้นต่อเนื่องทุกชั่วโมงนะคะ
หัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตะบนท่าสายลวดบอกว่า
สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยใกล้จะวิกฤตแล้วค่ะเพราะว่าฝนยังคงตกหนักอย่างต่อเนื่องนะคะ
ตอนนี้เทศบาลตะบนท่าสายลวดได้ส่งเรือท้องแบนเข้าไปช่วยชาวบ้านแล้วค่ะ
ก็ตอนนี้ก็สถานการณ์ก็ ทวีความรุนแรงขึ้นครับ หลังจากที่ฝนตกหนักมาก็เกือบอาทิตย์ครับ
มีปริมาณน้ำฝนขึ้นเรื่อยๆจาก ชั่วโมงละสิบเซนเป็นยี่สิบเซนครับ
ตอนนี้เหลือสิบเซนแล้วครับที่ขึ้นไปเรื่อยๆครับตอนนี้ระดับก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร สูงจากตลิ่งครับ
ทำให้น้ำล้นตลิ่งเข้าท่วม บ้านเรือนประชาชนในเขตหมู่สองแล้วก็ตลาดริมเมย